ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะ
ขอให้รวยขอให้รวย
เศรษฐีป้ายแดง

กับรายการเศรษฐีป้ายแดง

เนี่ยพี่อยู่หน้าซอยยิกยิก

แต่เธออ่านติดกัน
ไม่จะบอกว่าเคยเลยมาช้านิดนึง

ขายเป็นคนกินปลาร้าป่ะ?

ถ้ากินน้อยมันคันเลยถ้ากินน้อยมันคันเลย

เพราะเป็นปลาร้าสับเงินแสน

รายได้ตกวันละหนึ่งหมื่นบาทนะครับ

นายจ่อยน้ำพริกปลาร้า
เปิดมานานกว่าห้าปีแล้วล่ะครับ
ที่ร้านนี้เนี่ยเขามีสองแบบด้วยกันนะคุณผู้ชมแบบน้ำพริกปลาร้าทรงเครื่อง
และแบบน้ำพริกปลาร้าแจ่วบองในแต่ละวันแม่ค้าเขาก็จะเวียนไปแต่ละตลาดในกรุงเทพ
อย่างเช่นวันจันทร์โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อนวันอังคารตลาดวิภาวดีหกสิบสี่
วันพุธตลาดวัดแขกศรีลมวันพฤหัสที่ตลาดดวงแก้วและวันศุกร์ก็จะเป็นตลาดอาคารเสริมมิตร
สุขุมวิทยี่สิบเอ็ดแต่วันนี้ให้เฮียป้องและน้องจ๊ะมาล้วงเคล็ดลับความอร่อย
ทำยังไงให้ปลาร้าสับที่ธรรมดาธรรมดาให้กลายมาเป็นน้ำพริกปลาร้าเงินแสนได้กันล่ะครับเนี่ย
และแล้วครับน้องจ๊ะคุณผู้ชมครับเรามาอยู่ที่ร้านนายจ่อยน้ำพริกปลาร้า

พี่จอย ค่ะ อันนี้คุณภรรยา พี่ไก่ พี่ไก่
เมื่อกี้บอกเก๋ ไม่ใช่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วอะเอาอีกแล้ว
ไฟเริ่มไหม้แล้วไฟเริ่มไหม้แล้วไฟเริ่มไหม้แล้วไฟเริ่มไหม้บ้านแล้ว
ทั้งคู่ก็คือทำด้วยกันสองคนเอง ใช่ครับ จะเป็นปลาร้าทรงเครื่องกับปลาร้าแจ่วบอง
อันนี้มันต่างกันยังไงอะพี่ไก่ ปลาร้าทรงเครื่องคือมันจะเป็นอ่า
เครื่องสดก็คือหอมตะไคร้ใบมะกรูดอะไรพวกนี้ อ่า
ขออธิบายคำว่าแจ่วบองเผื่อคนไม่รู้ อ่ามันเป็นเครื่องแห้งพริกแห้ง
แล้วเรามาทำแล้วมันจะเข้มข้นกว่าตรงมันมีปลาร้าสองอย่าง
มันเป็นปลากระดีกับปลาสร้อยมันจะเข้มข้นเผ็ดกว่านิดนึง
พี่ไก่กับพี่จ่อยเนี่ยทำสดใหม่ทุกวัน ใช่ครับ
วันหนึ่งทำประมาณกิโลคะ เบสิกก็ยี่สิบโล
ทำกันสองคนบางครั้งวันไหนพีคนี่ทำมาถึงวันละห้าสิบกิโล
ใช่ครับ แล้วมัน พีคที่สุดคือ หกสิบ โลตอนช่วงโควิด
แล้วรายได้ที่เคยแบบเยอะสุดเลยพี่ไก่ที่แบบว่าตั้งแต่ขายมาเลย
ต่อวันเท่าไหร่คะ สองหมื่นบาทคือแค่หน้าร้านนะ
รวมออนไลน์ แล้วถ้ารวมออนไลน์มีไหมเคยจดไหม

เพราะว่าร้านนี้เขามีจุดเด่นก็คือไร้กล้าง
เราต้องดูว่าไร้กล้างหรือไร้กล้างจริงไหมทำยังไง

พี่ขอสูตรโชว์กลางตลาดเลยได้ไหม
งั้นเราไปติดตามสูตรปลาร้าในจ่อยกันนะครับ

โชว์ฝีมือการผัดน้ำพริกปลาร้าแจ่วบอง

ก็ให้มันรู้ไปเลยนะคุณผู้ชม

คือน้ำพริกปลาร้าแจ่วบองครับ

วิธีการคือเราจะเอาชุดนี้มาคั่ว

เมื่อกี้ที่พี่ไก่พูดทั้งหมดก็คือจะเป็นแบบนี้

ถ้าปลาร้าอย่างเดียวเนี่ยมันจะเค็มโด่ครับ ครับ

แล้วเรามาปรุงใหม่ให้กลมกล่อมมากขึ้น
แล้วเคยใช้ใช้ปลาร้าอย่างอื่นไหมคะ

อร่อยดีไม่มีก้างแน่นอน อ่า คอนเซ็ปต์

โอ้โห วัตถุดิบเยอะขนาดนี้เนี่ย
เรียกว่าเป็นสูตรลับที่ครบเครื่องสมุนไพรจริงเลยล่ะครับ
แต่ก่อนที่เราจะไปล้วงเคล็ดลับการผัดปลาร้าแจ่วบอง
ขอขั้นเวลากลับไปที่จังหวัดนครปฐมกันอีกครั้ง
เพื่อไปตามหาร้านมะม่วงน้ำปลาหวานที่ขายดีดี
คู่ตลาดองค์พระปฐมเจดีมายาวนานกว่าสิบเจ็ดปีแล้วล่ะครับ
ร้านนี้ก็คือระคังทองน้ำปลาหวาน
ซึ่งแต่ละวันเนี่ยครับมีลูกค้ามารอต่อคิวซื้อยาวยาว
ยอดขายเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นหลักหมื่นต่อวันเลยล่ะครับ
หมื่นหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นแล้วแต่วันค่ะ
ขายทุกวันไม่เท่ากันทุกวันเพราะว่าลูกค้ามากน้อยแล้วแต่วันค่ะ

ก็น่าจะเป็นอยู่ที่กุ้งนะคะเครื่องแน่นลูกค้าน่าจะชอบค่ะ
แล้วก็กะปิน้ำกะปิแห้งกำลังจะมีตัวใหม่เป็นกะปิโวค่ะ
ราคาที่อยู่หน้าร้านก็จะมีถ้วยเล็ก สามสิบ แล้วก็ เจ็ดสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย
แต่ว่าขายราคานี้เป็นสิบปีแล้วนะคะยังไม่ได้ปรับขึ้นราคาอะไรเลย
ซึ่งพอมาถึงก็เจอพี่ยุเจ้าของร้านกำลังจะทำน้ำปลาหวานอยู่พอดี
เลยขอเข้าไปคุยกันก่อนครับว่าน้ำปลาหวานสูตรเด็ดของระคังทองเนี่ย
เขาทำยังไงแต่เห็นมีน้ำเชื่อมที่เตรียมไว้อยู่แล้ว
ในนี้เนี่ยมีอะไรผสมลงไปบ้างล่ะครับเนี่ย
ในนี้ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวกะปิแล้วก็มีน้ำปลาค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นกุ้งฟอยขาวค่ะ อันนี้ก็จะตามด้วยกุ้งใหญ่นะคะ
โอ้โห ใส่กุ้งจนพูนขนาดนี้เลยล่ะครับ
ว่าแต่ทำไมต้องใส่ไปทั้งสองกุ้งแบบนี้ล่ะครับพี่ยู
เพราะว่าลูกค้าบางคนชอบกินตัวเล็กบางคนชอบกินตัวใหญ่ไม่เหมือนกันค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นไฟหอมแดงเลยค่ะถ้าหอมแดงก็จะเป็นสดนิดนึง
อันนี้ก็เป็นพริกจินดา พวกจินดา พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากนั้นก็ทำการคนให้เครื่องต่างทั้งกุ้งแห้งหอมแดงและพริกเข้ากันดี
แล้วก็จะตักเฉพาะผิวหน้าที่เครื่องลอยขึ้นมาใส่กระปุก
เพื่อให้ได้น้ำปลาหวานเครื่องแน่นแน่นเน้นนั่นเองล่ะครับ
น้ำปลาหวานเรียบร้อยก็ต้องขอมาดูที่มะม่วงกันสักหน่อย
ซึ่งที่ร้านนี้เนี่ยใช้มะม่วงอะไรล่ะครับ
ถ้าหลักๆเลยทั้งปีก็จะเป็นแก้วขมิ้น
ถ้านอกฤดูจะเป็นมหาชนกเดือนเก้าฟ้าลั่นมรกตเขียวสามรส
แต่ถ้ากินเข้าสุดเลยก็จะเป็นแก้วขมิ้นค่ะ
แหมเห็นขายดีขนาดนี้แล้วไปเอาสูตรการทำมาจากไหนล่ะครับเนี่ย
จริงๆได้มาจากแม่แฟนค่ะแล้วพอพี่แต่งเข้ามาพี่ก็เข้ามาทำต่อค่ะ
แล้วก็ปรับเปลี่ยนสูตรใช้หอมไทยแท้นะคะ
จินดายอดสนแล้วก็อยู่ที่ตัวกุ้งด้วยค่ะ
เปลี่ยนเป็นแบบนี้เลยค่ะก็เริ่มจากโต๊ะเล็กเลยค่ะ
ขายมะม่วงวันละห้าโลสิบโลยี่สิบโล สี่ห้า ปีแรกๆค่อยๆทยอยเพิ่มขึ้นมาค่ะ
เราก็ดัดแปลงไปเรื่อยๆ จากใช้กุ้งสีนี้ตัวนี้เราก็ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆ

แล้วกว่าจะปรับสูตรจนลงตัวเป็นที่ถูกใจจนขายดีขนาดนี้
เคยโดนอะไรมาบ้างล่ะครับ

บางทีก็กุ้งไม่ดีพริกไม่ดีมีกลิ่นนะอะไรอย่างนี้ค่ะ
เราก็พยายามแบบจะดูแลแล้วเราก็จะไปบอกเด็กของเราว่า
มันเกิดปัญหานี้เกิดขึ้นก็ขอโทษด้วยจริงๆ
ถ้ามันพลาดไปเพราะว่าไม่ตั้งใจจริง
แบบนี้อยากให้ฝากเคล็ดลับความสำเร็จไว้หน่อยดีกว่าครับ
รู้จักตัวของมันมีจุดยืนเป็นของตัวเองค่ะ
เราไม่จำเป็นจะต้องไปเหมือนคนอื่น
ไม่มีใครทำแล้วดีขึ้นเลยค่ะ
ทุกอย่างมันต้องเกิดจากการเริ่มต้นค่ะ
วันแรกห้าโลวันที่สองห้าหกโล
วันที่สามแปดโลมันก็ต้องทน

ฝากด้วยนะคะระคังทองน้ำปลาหวานค่ะ
เปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสามทุ่ม

เฟซบุ๊กค่ะระฆังทองน้ำปลาหวานนะคะ
แง่คิดดีกันไปแล้วช่วงหน้า

เคล็ดลับการทำปลาร้าแจ่วบองจนอร่อยขายดี
เป็นปลาร้าเงินแสนอยู่ที่อะไร
ห้ามพลาดสักครู่เดียวครับ
พิเศษสำหรับแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดง
เรามีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกัน

ใน เฟซบุ๊กแฟนเพจไทยรัฐทีวี
ลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษไปเลย

ตั้งแต่วันนี้ถึงสามสิบกันยายนนี้เท่านั้น

เห็นบอกเมื่อก่อนนี่เคยมีดราม่าทะเลาะกันถึงแบบขอหย่ากันเลยเหรอ ใช่ครับ บอกแล้วไงว่าไม่ฟังไหมไงมันก็ไม่ฟังไงก็แล้วก็พูดกันนี้แหละแล้วมันแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วอะ ทะเลาะกันใจโต เริ่มมีถกเถียงกัน เห็นบอกที่บ้านนี่

เศรษฐีป้ายแดง

ล้วงสูตรลับน้ำพริกปลาร้าเงินแสน
ที่วันนี้เนี่ยมาโชว์การผัดกันกลางตลาดเลยล่ะครับ
ใครอยากได้สูตรลับไปเปิดขายที่บ้าน
เฮียป้องและน้องจ๊ะกันไปเลย

แต่วัตถุดิบในการผัดก็จะมี

แล้วอย่างนี้เราต้องใช้ไฟอ่อนไฟแรงไฟอะไรยังไงไหม

เราต้องกวนไปจนยังไง ตลอด
คนแบบนี้ไปสี่สิบห้านาที

เคยเป็นเนื้อสัตว์อย่างอื่นไหม เอ่ยอะไรเอ่ย เนื้อหมู เป็นแต่ทีเนี้ยพอผัดเนื้อหมูปุ๊บอะมันสีไม่สวยนะ
นะครับเนี่ยแม่แต่ถ้าวันหนึ่งต้องผัดเป็นยี่สิบถึงห้าสิบโลเนี่ย
เรียกว่าปัญหาสุขภาพเนี่ยตามมาแน่นอนล่ะครับ
เพราะพี่จอยของเราก็เคยเจอกับตัวถึง
ขั้นปวดหัวไหล่อย่างรุนแรง
จนหมอต้องสั่งหยุดทำเลยล่ะครับ

เพราะวันหนึ่งผมผัด ยี่สิบถึงสี่สิบ โลทุกวัน

แล้วก็มันมันเส้นเอ็นมันลามไปยัน

อันนี้นะคะที่เราทำอยู่นะคะคือแจ่วบองนะคะ
คุณค่ะแต่ต้องบอกเลยว่าที่เด็ดกว่านั้นก็คือปลาร้าสับทรงเครื่อง
คุณผู้ชมครับสำหรับปลาร้าสับทรงเครื่องนั้น

ปลาร้าปลากระดีมาปั่นให้ละเอียด
จากนั้นนำพริกสดหอมแดงกระเทียมใบมะกรูดกระชายคาและตะไคร้
ปั่นรวมกันจนละเอียดเติมผงปรุงรส
จากนั้นเราก็จะได้ปลาร้าสับแบบสด

ตามสูตรของทางร้านนั่นก็คือ
เนื้อไก่น้ำตาลมะพร้าวและพริกแห้งป่นละเอียด

ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้านาที

และมีกลิ่นหอมก็พร้อมชิม

ชิมรสชาติของปลาร้าสับ
และปลาร้าเจ้าบองกันเลยดีกว่าครับ

ใครที่อยากกินเผ็ดต้องใส่ ลูกโดดลงไป ลูกโดด
เป็นรสชาติที่แบบว่าเด็กก็กินได้ผู้ใหญ่กินดี
และที่สำคัญนะมันเป็นอะไรที่แบบว่ากลมกล่อมมาก
เอาจริงไม่รู้เลยนะว่ามีเนื้อไก่อยู่ด้วย

มีกลิ่นปลาร้าที่แรงกว่า

อันนี้ก็มีกลิ่นปลาร้านะคะแต่เราจะได้กลิ่นของสมุนไพรนำ

กว่าจะมาเป็นน้ำพริกปลาร้าเงินแสน

เพราะอดีตต้องขับรถมาขายปลาร้าสับ
ไปกลับกรุงเทพสุพรรณบุรี
ระยะทางกว่าหนึ่งร้อยกิโล

และขับรถเข้ากรุงเทพแล้วล่ะครับ

ทุกบ้านมันทำอยู่แล้วไงมันก็ไม่ได้
มันไม่ได้ยอดสามร้อยเอง

ใช่ลูกไปกินหมดแล้วบอกแม่หิวอะไรอย่างนี้
ก็ไม่เหลือแล้วก็มองหน้ากันสองคนว่า
เอาไงดี อ่าแล้วก็บอก เราต้องสู้ต่อ

เจอเพื่อน เพื่อนแนะนำ
เข้ากรุงเทพไหมก็เลยคุยกับแฟนว่า

พ่อคนนี้คนขับ ขับรถจากสุพรรณขับรถจากสุพรรณเข้ามากรุงเทพ แล้วก็กลับมาทำแล้วเข้ามากรุงเทพ โอ้ ใช่ สี่เดือน
ทำแบบนี้สี่เดือน แต่วันแรกที่เข้ามาขายกรุงเทพ

เราต้องหาบ้านหาบ้านเช่าคุยกันแล้วว่าต้องหาบ้านเช่าไม่งั้นสุขภาพเราแย่แน่ ช่วงนั้นได้นอนวันละ
กี่ชั่วโมงพี่ สามถึงสี่ชั่วโมง ก็อย่างนั้นแหละสามสี่ชั่วโมง มีอยู่ช่วงหนึ่งพี่ไก่กับพี่จอยเนี่ยไปผัดปลาร้ากลางตลาดเลย แล้วเขา
ไม่ให้ขาย อ่า เราไปขายผัดใกล้เสื้อผ้า เขาเขาให้เราไปลง แล้วเราก็ไปผัดแล้วกลิ่นมันไปติดเสื้อผ้าเขา เขาไม่ให้เข้าเลย ไม่ได้ขายเลยทุกวันนี้ ทุกวันนี้ก็ไม่ ได้ขาย เขาก็เลยให้ไปวันเดียว ไม่เข้า ตั้งแต่นั้นมาก็เลยไม่ผัดที่ตลาด ความคิดที่จะผัดที่ตลาดก็เลยไม่เอา ครับก็เลยผัดที่บ้านเสร็จแล้วก็แพ็คแพ็คแพ็คแพ็ค
ชีวิตกันจนกลายเป็นน้ำพริกปลาร้าเงิน
แต่ครั้งหนึ่งคู่นี้ก็เคยเจอมรสุมชีวิตคู่ทะเลาะกันหนักถึงขั้นขอหย่าเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย
เห็นบอกเมื่อก่อนนี่เคยมีดราม่าทะเลาะกันถึงแบบขอหย่ากันเลยเหรอ ใช่ครับ ใครเป็นคนขอหย่า เขาเรียก
ว่ายังไงอะมันความคิดเห็นไม่ตรงกัน มันเรื่องการเงินการอะไร อ่าทัศนคติการเงินมันทำให้มันพาไปอย่างอื่น
ก็เริ่มจากธุรกิจนี่แหละ ไม่ตอนนั้นยังไม่มี ตอนนั้นน่ะยังทำ อ่าตอนนั้นยังทำงานโรงสีเป็นบัญ มันลำบากกันอยู่
ชิงอยู่เลย อันนี้ช่างไฟคือหลักๆเอาง่ายๆ เจ้านี่อย่าออกสิบล้อ

แล้วทีนี้พอออกสิบล้อมันหมุนเงินไม่ทัน
สิบล้อมันมีเรื่องจุกจิกเรื่องยางเรื่องนู่นเรื่องนี่

เราไปเตือนว่าต้องระวัง มันเกินกำลังเรา มันเกินกำลังนะ

มีถกเถียงกันแต่ทะเลาะกันนะ เรา ไม่ด่ากันเลย แล้วก็พูด มึงกูก็ไม่พูดกัน คือ ตอนเป็นแฟน กันเนี่ยเรา เราให้ กฎเหล็กกัน เลยว่าจะไม่พูดมึงกับกูเพราะเวลาเราทะเลาะ กันจะได้ไม่มีความแรง แต่ไม่ ด่ากันนะ สงครามเงียบมองหน้ากันแล้วแบบไม่พูดไม่เคยด่ากันนะอยู่กันมา ยี่สิบปีมึงกูไม่เคยพูดบอกเลยว่าดีจัง
แล้วตอนนั้นที่พี่ไก่ขอหย่าเนี่ยพี่จ่อยรู้สึกยังไง?
โทรศัพท์ไปหาแม่เลยไปหาแม่ยายเลยเออผมขอคืนลูกสาวนะเพราะลูกสาวไม่เอาผมแล้ว
หนูอยากรู้ว่าทำไมเราต้องโทรศัพท์ไปหาแม่ยาย
น่าจะให้แม่เขาช่วยพูดกับลูกเขา
มันก็เป็นแผนส่วนหนึ่งด้วย เพราะบางทีแบบคุยไม่รู้เรื่องแล้วอะเผื่อให้แม่พูดเผื่อ

อ่า แล้วพอพอพี่พี่จ่อยวางโทรศัพท์ปุ๊บแม่โทรหาพี่ไก่เลยไหม
โอ้โหอย่างไวเลย อ่าเห็นไหมแล้วจะอยากรู้ว่าตอนนั้นรถสิบล้อทำยังไง ปล่อยไปเลยไหมหรือว่ายังจะต้องส่งกันต่ออีก ตอนนั้นน่ะ
เรายอมที่จะปล่อยทุกอย่างเพื่อเอาครอบครัวไว้
คือสัมผัสได้เลยว่าทั้งคู่เนี่ยรักกันมาก
แล้วก็ค่อยจับมือผ่านปัญหามาด้วยกัน
แต่วันนี้หนูว่าใครที่ดูรายการอยู่ก็อยากเห็น
ให้พี่ไก่บอกรักพี่จ่อยแล้วก็พี่จ่อยบอกรักพี่ไก่

คือปกติจะไม่ค่อยได้บอกรักหรอกแต่ก็เป็นห่วงเขา
เอาง่ายคือมันคำใหญ่กว่าคำว่ารักนะ

แล้วเราล่ะลูกหลานครอบครัวอย่างนี้

ตั้งแต่วันแรกเนอะยันยันวันนี้

ก็ยังรักเหมือนเดิมเหมือนวันแรกเลยครับ
รัก รักไก่นะ เออ จริง จริงจริง เขินเขินเขิน

ทำให้พี่ไก่ขายดิบขายดี
เพราะทุกเช้าจะไหว้ขอพรน้องกุ

ที่บูชาไว้สิบแปดองค์ด้วยกันล่ะครับ

ก็สิบแปดองค์
เขาต้องมาไหว้กุมารวันละสิบแปดองค์

เสร็จก็บอกว่าอ่าวันนี้แม่ไปขายตลาดนี้นะลูก
ขอให้แม่เปิดช่องทางทำกิน ค่ะ

เราได้มายังไง ค่ะ จริงไหมที่หลวงปู่เนี่ยเคยทัก เรื่องว่าเดี๋ยวจะได้รถใหม่แล้วเราก็ได้จริงๆอย่างเงี้ย จากหลวงปู่ที่สวนพุทธธรรม สุพรรณบุรี สุพรรณบุรี จริง เรา
คิดไม่ถึงว่าเราจะได้ไงเพราะว่าตอนนั้นน่ะเราหนทางมันไม่น่าจะได้แต่ปู่บอกว่ายังไง

อนมานะ ไอ้ไข่ พูดเป็นเล่น ไอ้ไข่ แป๊บเดียวไม่เกินชั่วโมงมีลูกค้าโทรมาสั่งออเดอร์น้ำพริก และหลังจะได้จากเขาอะก็ได้จริง ยอดแบบ เงินเข้าไม่หยุด เข้าตลอด ไข่ เงินก็เข้าไม่หยุดเลยนะ ทุกวัน จริงอันนี้เรื่องจริงเลย นี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
จากเรื่องจิตใจเรื่องหมูแล้วแน่นอนครับเรื่องของสินค้าของคุณภาพนะฮะ

ให้พี่จ่อยกับพี่ไก่เนี่ยฝากว่าจะทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้
ซื่อสัตว์ แล้วเราต้องสู้อะด้วยยุคนี้เศรษฐกิจนี้ตอนนี้มันเป็นอะไรที่ใช้ชีวิตยากมาก ค่ะ
เหมือนร้านในจอยอย่างนี้เราจะซื่อสัตว์กับลูกค้านะเรายอมนะได้กำไรน้อยหน่อย
แต่เราจะไม่ขึ้นของหรืออะไรให้ลูกค้าหมดเลยจริงเรายอมแบบนี้
เราต้องสู้เพื่อเตรียมพร้อมรอรับโอกาสทุกครั้งโอกาสเราไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่
แต่เราต้องสร้างโอกาสให้กับตัวเองตลอดเวลาโอกาสมาเมื่อไหร่ปุ๊บเราเข้าปั๊บเลย
ก็ฝากร้านนะคะนี่นายจอดน้ำพริกปลาร้า ศูนย์ เก้า แปด สอง สาม หก สาม
เจอเลย ขึ้นหมดเลย สั่งออนไลน์ได้ที่ไหนบ้างครับ

วันนี้ขอบคุณพี่ไก่แล้วก็พี่จ่อยมากนะคะขอบคุณค่ะ

น้ำพริกปลาร้าก็ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่ช่วยสร้างความมั่นใจในการค้า
ขายนั่นก็คือเรื่องของห่วงจุ้ยนั่นเองล่ะครับซึ่งในวันนี้เราก็มากันที่
ร้านตัดผมรุ่นเก่าอย่างมณ์เทียนบาร์เบอร์ที่เปิดมาประมาณ

เรียกว่าตัดกันมาตั้งแต่พ่อยันลูกเลยทีเดียว
แต่ช่วงหลังมาเนี่ยทำไมลูกค้าค่อยน้อยลง
แถมพอเจอโควิดสิบเก้าก็ทำเอาลูกค้าประจำหายหมดเลยล่ะครับ
ทางพี่มนตรีเจ้าของร้านก็เลยคิดจะปรับปรุงร้านกันสักหน่อยเลยอยากขอปรึกษาสินแสชัยหน่อยครับว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ที่นี่เนี่ยนะครับหน้าบ้านหันทิศเหนือหลังบ้านเป็นทิศใต้มันนั่งอยู่ในองศานะฮะหลังบ้านเป็นองศานะครับ หนึ่ง แปดเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ดเป็นองศาที่เสีย ครับครับ อืมครับ
ทำแล้วไม่เคยรุ่ง พอมันรุ่งรุ่งทีมันดุงก็โดนดึงลงมาทีนึงรุ่งรุ่งก็โดนดึงมาก็ได้หาได้ ไม่เคยรุ่ง ครับ
ประตูอันที่หนึ่งกับอันที่สองอันที่สามเขาเรียกประตูวิญญาณสามประตู
ประตูหลังตัวนี้นะครับนะฮะมันเสียอยู่แล้วแต่เราไม่แก้เราไม่ต้องไปแก้
เราไปแก้ประตูที่สามประตูหลังสุดนะฮะที่จะออกจากอาคาร ครับ
เขาเรียกว่าประตูท้องมังกรทะลุถามจริงๆอะเก็บอยู่ไหม
ก็รุ่นพ่อผมก็พอมีมั่งอะ อ่าแต่จริงจริงรุ่นพ่อทำรุ่นนี้มันต้องมี
รุ่นผมไม่เหลือหรอก อ่า ประตูเนี้ยมันก็หันใส่สนามแม่เหล็กที่คำว่าองศาศูนย์สิ้นว่างเปล่า
สินแสเขาเรียกว่าค่อมระหว่างร่องเขา มันไม่สามารถเก็บพลังหรือเก็บทรัพย์
เพราะฉะนั้นเขาจะต้องเอียงประตูเพื่อให้รับกับสนามแม่เหล็ก
เอาวงกบตัวนี้ถอยหลังมาสิบห้าเซนก็ถือว่าประตูตัวนี้ก็จะรับกระแส
เปลี่ยนพลังได้เลยหนีองศาประตูตัวหลังก็คือจะหันทะแยงมุมไปสู่
ทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็จะทำให้ร้านค้าหนึ่งบริวาร
สองลูกค้าสามโอกาสการเงินสุขภาพจะกลับมาดีเหมือนเดิม
หลังจากนั้นเราก็จะไปดูจุดที่สองนะฮะที่ประตูมันซ้อนกันนะครับ
จุดตรงนี้ทิศตะวันตกเฉียงใต้จุดนี้เป็นจุดรับทรัพย์ของเขา
ถ้าเราเอียงประตูด้านหน้านะครับจุดนี้เราควรจะวางอะไร
มันจะส่งเสริมเกี่ยวกับเรื่องโอกาสและชื่อเสียงแล้วด้านหน้ากำแพงอันนี้
ก็คือที่ผมชี้อยู่ตรงนี้นะครับจุดตรงนี้ควรจะมีเสียงทานน้ำไหล
หรือตู้ปลามีฟองอากาศก็ได้มาตั้งไว้ก่อน สอง เอาคริสตัลบอลมาติดไว้ก่อน
ก็ได้สามนะครับเอานาฬิกาหรือสิ่งที่เคลื่อนไหวก็ได้มาติดไว้
ตอนนี้ ผมกำลังจะรีโนเวทใหม่ครับจะมีวิธีแก้ไขไงครับ
ด้านหลังนี้ครับ ประตูพี่มนตรีตอนเนี้ย ครับ
มันอยู่ตรงกลางบ้านเลย กลางบ้านก็คือเขาเรียกว่าท้องมังกรใช่ใช่
ครับ มันทะลุหลังเนี่ยเพราะนั้นประตูตัวเนี้ย
ให้ย้ายตามสินแสมามาอยู่ในมุมนี้ มุมนี้ อ่า
มุมนี้นะครับเลื่อนมาปุ๊บเราก็ไปเจอด้านหลังกำแพงนี้เป็นซ่วม
เอาประตูซ่วมหนีซะเพราะฉะนั้นประตูเรามาเจาะด้านข้างมุม
ของทิศใต้ตาทางฝั่งตะวันตกก็จะเป็นการแก้กันในตัวเลยนะครับ
แล้วพื้นข้างหลังเทให้มันเสมอครับเท่ากับนะฮะครับ
ทางหน้าบ้าน ลองไปปรับใช้ดูนะครับ รับรองรู้เรื่องเฮงปังรวย
ลงทุนเยอะไหมตอนนั้น ก็หลักล้านอยู่ครับ เงินเก็บก็หมดแล้ว
เจ๊ง เขาเรียกว่าเป็นพี่จูคล้ายๆตัวเล็กๆ
พี่จุกอะชอบตามหนูไปเที่ยว
เสียงแรปมันหัวว่าเขาอยากกินไอติมแล้ววันนั้นก็เลยซื้อไอติม
แล้วคนเยอะจริง เศรษฐีป้ายแดง สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
วันนี้ใบตองพาคุณผู้ชมมาบุกร้านข้าวต้มแห้งคุณนิด
ถือว่าเป็นร้านลับลับย่านโชคชัยสี่เลยนะคะถึงขั้นต้องสั่งออเดอร์ล่วงหน้า
หนึ่งวันค่ะเปิดสิบโมงบ่ายขายหมดเกลี้ยงแล้ว
ลับมีเทคนิคยังไงให้ขายดีขนาดนี้ตามเข้าไปด้านในเลยจ้า
ข้าวต้มแห้งคุณนิดร้านลับย่านโชคชัยสี่
ที่มีจุดเด่นด้วยสูตรลับการทำหมูกรอบไร้น้ำมันแบบฮ่องกง
หมูอบและไก่อบรวมไปถึงหมูสับก้อนโตที่ต้ม
โอ้โหน่ากินน่ากินจริงเลยล่ะครับ
พร้อมกับกระเทียมเจียวที่ทางร้านเนี่ยเจียวเองจนหอม
และทำสดใหม่วันต่อวันเท่านั้น
เรียกว่าร้านนี้เนี่ยเด็ดของจริง
เพราะได้ข่าวมาว่าเป็นเชฟรุ่นใหม่ไฟแรง
เอาเป็นว่าไปทำความรู้จักกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าครับ

เขาบอกว่าเคยมีขั้นแบบรอถึงสองชั่วโมงนี้จริงไหม?

ใช่ครับที่ร้านก็จะมีหลากหลายเมนูครับ
เป็นข้าวต้มแห้งบะหมี่มีเกาเหลา

อุ๊ยปิด อะไรอย่าง ใช่ หรือว่าโทรมาได้ตลอดเลยก็ได้ครับที่เบอร์แข่งได้เลย

ข้าวต้มแห้งเลย ใช่เราคิดสูตรเองหมดเลย ข้าวต้มแห้ง
อย่างเช่นหมูอบครับ หมูอบเราใช้ส่วนไหนอะ
ปูอบเราใช้สันคอครับ สันคอเพราะจริงมันนิดนึง
ส่วนหมูกรอบก็จะเป็นกรอบฮ่องกง
บางแล้วก็เหมือนไม่มันอะ ใช่แล้วข้างในมันจะฉ่ำมากเลย
แล้วก็อย่างเด็ดมากมากตรงนี้เลยครับเป็นหมูสับ
นี่เมื่อกี้ยืนหน้าหม้อเนี่ยเห็นอยู่ก้อนใหญ่มาก
น้ำซุปเวลามันเข้าไปข้างในให้มันสุกครับมันจะเก็บความชุ่มฉ่ำได้ดีกว่า
ไม่ได้เป็นหมูเปล่าใช่ไหมแปลว่าเราต้องมีการ
เอาล่ะครับได้เวลาให้น้องใบตองเข้าไปล้วงสูตรการทำหมูกรอบแบบฮ่องกงกันแล้ว
ว่ากันว่าสูตรลับนี้เนี่ยไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนซะด้วย
เพราะต้องใช้เวลาหมักและอบหลายรอบด้วยกัน
กว่านี่คือขั้นตอนไหนคะเนี่ย อันนี้คือขั้นตอนแรกครับที่เราจะเพิ่งย่างเสร็จ

แล้วก็มาย่างไฟอ่อนประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ

แล้วก็ตัวไม้แหลมเนี่ยเก่งจะมีสองขนาด

อันนี้พอมันน้อยปุ๊บมันก็จะจิ้มง่าย

แต่ว่าเราต้องจิ้มให้ให้ครบ

แต่ถ้าเกิดจิ้มแรงไปแล้วหนังมันแตก

หมูกรอบที่นี่ไม่ได้ทำแค่วันเดียวเสร็จ

แต่ว่าถ้าจะให้ดีก็คือเราต้องเก็บเขาให้แห้ง

ก็จะนำหมูไปแช่ไว้ในตู้เย็นหนึ่งคืน
จากนั้นนำมาอบด้วยเตาอบ
ด้วยอุณหภูมิสามร้อยองศาเซลเซียต

ซึ่งระหว่างที่อบต้องมีการส่องดู

เพื่อดูว่าหนังหมูเนี่ยมีความกรอบและเกลียมขนาดไหน
เมื่อเสร็จแล้วก็ต้องมาผึงระบายความร้อน
แล้วนำหมูมาขูดส่วนที่ไม่ออก
ซึ่งก็เหลือส่วนที่เหลืองอร่ำ
น่าทานแบบนี้นี่แหละครับคุณผู้ชม

มาดูสูตรหมูสับทรงเครื่องบ้างดีกว่า
ว่าเราต้องใช้ยังไงส่วนไหนบ้างคะ

ค่ะ แล้วเราก็มีผงวิเศษของเราก็จะมีพวก
พริกไทยเกลือน้ำตาล

เราก็ตวงไว้เรียบร้อยแล้วทุกวันเราก็จะทำประมาณนี้

เพราะว่าเวลาเราใส่มันหมูเข้าไปเนี่ยมันจะเพิ่มความนุ่ม

แต่เวลาเราขยำเนี่ยเราต้องพยายามบี้มัน

แล้วเวลาไปต้มในน้ำซุปเนี่ยไฟมันก็จะอ่อนใช่ไหมครับ
ความอร่อยของน้ำซุปเนี่ยมันก็จะเข้าไปในเนื้อหมู
ที่เห็นก้อนโตแบบนี้เนี่ย
ก็เพื่อจะให้เนื้อหมูมีความเข้มข้นและก่อกั้นเป็นก้อน
และไม่ต้องกลัวว่าหมูจะไม่สุกนะครับ
เพราะเขาต้มนานกว่าสองชั่วโมง
ซึ่งจะทำให้น้ำซุปกลมกล่อมจากหมูสับทรงเครื่องนั่นเองล่ะครับ
แล้วปกติเครื่องนงเครื่องในเราก็ต้มในนี้รวมกันเหรอ

แล้วมันจะไม่คาวเหรอถ้าเกิดเราต้มเครื่องในรวม
จริงเครื่องในต้องเลือกดีซึ่งที่ร้านเก่งก็จะมีร้านประจำอยู่
ก็จะมีเคล็ดลับเวลาเรามาทำเนี่ยก็คือทั่วไปแหละครับล้างให้สะอาด

แล้วคือแบบปกติทุกวันเราก็จะต้องเหลือน้ำซุปก้นหม้อไว้แบบนี้เหรอคะ?
ใช่ครับเวลามันเหลือก้นหม้อเนี่ยมันจะแบบเข้มข้นมากเลย

ในวัน ผสม ใช่ ใช่แล้วก็มาผสมน้ำสต๊อกอีกวันหนึ่งก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
หมูสับเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวที่ขายดีมาก
มากนอกจากนั้นก็ยังมีอีก

ซึ่งเราก็จะใส่หลักพวกน้ำปลาน้ำตาล
อะไรพวกนี้ครับทุกวันเราก็จะชั่งน้ำหนักหมู

ก็คือปริมาณต้องเท่ากันใช่ทุกอย่างมันจะเท่ากันหมดเลย

เพราะว่าเราขายหมดแล้ว แม่หิวกันแล้วล่ะสิครับคุณผู้ชม
เอาเป็นว่าให้น้องใบตองมาชิมเมนูเด็ดของร้านข้าวต้มแห้งคุณนิดกันเลย
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษมาร่วมชิม
ต้อนรับครูแหม่มอดีตนักร้องจากวงสาวสาวกันเลยครับ
พี่แหม่มวันนี้พามาทานข้าวต้มแห้ง
ร้านที่เจ๋งเนี่ยซุปต้องอร่อย
เขาบอกว่าซุปร้านนี้เขามีหัวเชื้อนะคะ
คือน้ำซุปเนี่ยทำมาแล้วสามปี

เครื่องในแบบสะอาดค่ะไม่มีกลิ่นแล้วเปื่อยดี

ไม่เอาชิ้นใหญ่ไปขอชิ้นเดียวชิ้นเดียว
เวลาไปตรวจสุขภาพก็ปรุง

เราก็เลยไม่ทาแป้งออกจากบ้าน

คือจะคล้ายมีความคล้ายไก่ย่างมันจะแห้งไม่แข็ง

นี่เวลาไปถ่ายรายการนี้ต้องไปชิมทุกที่เลย

เลิศอะได้กินใช่ไหมคะ
หมูกรอบพี่ก็เอาหนังมาเลยค่ะ

ชื่นชมค่ะอร่อยจริงได้ค่ะอร่อยจริงค่ะ
ถ้าถูกใจเราขายแฟรนไชส์อยู่นะขายแฟรนไชส์อยู่นะ
อุ้ย เห็นเมื่อกี้ชมมาก
ต้องบอกว่ารสชาติเด็ดสมคำล่ำลือเลยนะครับ
น้องใบตองและครูแหม่มถึงติดอกติดใจ
แต่กว่าจะมาเป็นร้านลับที่คิวแน่นได้ขนาดนี้เนี่ย
ต้องบอกว่าชีวิตเชฟเก่งก็เคยเปิดร้าน
แต่สุดท้ายก็ไปไม่รอด
เกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย
ถามก็คือเรียนจบแบบเชฟเลย
ทำไมไม่อยากทำแบบร้านอาหงอาหารฝรั่งอิตาเลียนอะไรอย่างนี้คะ?

เพราะเอิญเจอเพื่อนเป็นคนฮ่องกง
ที่เรียนกรเบอร์มาด้วยกันเนี่ยแหละครับ

เฮ้ยพอดีเขามีแผนจะเปิดร้านชาบู อืม
กับเพื่อนที่จีนครับ

คิดสูตรไทยชาบูฮอตพอตเลยครับ
ก็คือซุปเป็นซุปแบบเล้งแซ่บ ใช่

ถ้ามาตั้งเมืองไทยกันเราจะกินแบบหมาล่า

ตัดสินใจตอนไหนที่แบบมามาเปิดร้านนี้ด้วยกัน

ว่าแบบเอออยากกลับมาทำร้านอะไรอย่างเงี้ย

ก็คือเริ่มก็คบกันแล้วตอนนั้นครับ
ก็คือ ก็ตกลงว่าจะทำกันอะไรอย่างงี้ ค่ะ

เล่าให้ฟัง ไปมาเยอะมากแล้วแต่ละร้านคือไปกันแบบค่อนข้างจะหลายหลายครั้ง
เก่งใส่ใจรายละเอียดมากเลยอย่างอย่างแบบอย่างเช่นบะหมี่ไงครับ
เวลาลวกจับเวลาอย่างหนึ่งน็อกน้ำอย่างหนึ่งลวกกินที่ร้านก็จะเป็นอีกแบบ
งั้นกลับไปถึงบ้านบะหมี่เส้นมันก็จะเละ

จำได้ไหมวันแรกที่ตัดสินใจทุกอย่างมันพร้อมแล้วเราจะเปิดร้านความรู้สึกตอนนั้นเป็นยังไง
นี่แบบจำได้คุณแม่มาวันแรกคือแบบเขาแบบแฮปปี้มาก

แล้วคุณแม่ก็เกณฑ์เพื่อน ลุงเกณฑ์เพื่อนมาวันแรกคนเต็มร้านเลยแต่ว่ามีแต่ญาติทั้งนั้นเลย

แต่ว่าก็นั่นแหละครับมันก็เก็บประสบการณ์เราก็เลยตั้งชื่อร้านว่าข้าวต้มแห้งก็คือเมนูเราเนี่ยแหละที่เราขาย

เปิดมาสักพักนานไหมกว่าที่จะมีคนมารีวิวแล้วร้านเราแบบมีคนรู้จักอะค่ะ

แบบอยู่ดีแบบรายเดอร์แบบเด้งมาทีเดียวแบบสิบยี่สิบ
คือคนมันเยอะมากลูกค้าเข้าเยอะมาก
โดนบ่นโดนว่าโดนอะไรอย่างนี้มีบ้างครับ

แล้วก็ถ้าเกิดมาอาจจะแบบโทรมาจองก่อน

เออมาแล้วไม่ได้ทานจะอารมณ์เสีย ใช่มีบ้างครับ
ใช้โลแกนร้านพี่ไหม ครับ พี่ก็ทำเองอย่างน้อง
พี่ก็เรียนชงกาแฟกาแฟอะไรทำเองรับลูกค้าเองกวาดพื้นเช็ดพื้น
โลแกนว่าไม่พอใจไปกินที่อื่น

กว่าจะมาเป็นร้านปังคิวแน่นที่เปิดร้านมาได้เพียงสามปี
เพราะอดีตต้องการสร้างครอบครัวกับแฟนสาวคนสนิท
นั่นก็คือน้องเมย์เริ่มต้นปลูกต้นรักที่เชียงใหม่เมื่อสี่ปีที่แล้ว
และชวนกันมาสร้างร้านข้าวต้มแห้งแห่งนี้นี่แหละครับ

ไปเจอกับสาวเจียงใหม่ได้จะได้เจ้า

ตอนนั้นเหมือนด้วยความที่แบบเพื่อนฝั่งเราก็เยอะฝั่งเขาก็เยอะ
แล้วเราก็พูดเล่นกับเพื่อนแบบพูดไลน์ไอดีเราขึ้นมา

เขาก็ทักมาเหมือนถึงบ้านแล้วนะถึงบ้านหรือยัง

เชียงใหม่เลยเหรอ เก็บไม่เอาแล้วเก็บของ ใช่ ของแล้วใช่

คือเราตั้งใจมากกว่าเนอะแบบอยากให้ทุกอย่างมันออกมาแบบดีที่สุด

เห็นมีโยนของโยนของเลย

เหมือนเป็นการที่การพูดคุยกันมากกว่า

ของเชฟเก่งและน้องเมย์แล้ว
ร้านนี้เขายังมีน้องจุกกุมารทอง
ที่น้องเมยกมาจากเชียงใหม่ด้วยล่ะครับ
เพราะในอดีตเคยโดนคนทักว่า

เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย
เรามีความเชื่อเรื่องสายมูด้วย

มีคนให้คุณแม่มาอีกทีนึง

ตามไปคือเรารู้สึกคนทักบ่อย

หน่อย เดี๋ยวซื้อของเล่นให้

ติม เราก็ขนลุก นี่จริง

แล้วคนเยอะจริงๆวันนั้นที่เขามาถ่ายก็คือ เราอยาก ก็จริง

เขาดีเขาก็จะให้คุณ ใช่ไหม คนที่เขาสัมผัสได้
เขาจะรู้สึกได้ อยากจะให้สองคนแนะนำหรือฝากถึงคุณผู้ชม เพราะว่าเราเองก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่แบบว่าเหมือนก่อร่างสร้างตัวกันมา

มีคำแนะนำอะไรที่อยากจะฝากถึงคนที่
อยากจะเริ่มทำธุรกิจของตัวเองบ้าง?

เราก็แบบเริ่มมาจากความใจรัก

อยากส่งต่อสิ่งที่เราชอบในการกิน

อย่าไปมองแบบเรื่องเงินมาเป็นอันดับแรก
ทำให้ดีควบคุมคุณภาพแล้วทำจากใจ

บุ๊ก ไอ จี ข้าวต้มแห้งคุณนิด ค่ะโอเคขอบคุณมากมากค่ะ ขอบคุณนะคะน้องขอบคุณมาก ดามเขาไว้เวลาแบบย่างมามันจะได้

เดี๋ยวตอนนี้งงอยู่ว่าหมูถูกย่างหรือว่าคนถูกย่างนะคะ

หมายถึงว่าไก่หรือพวกนี้ใช่ไหมครับ ทุกอย่างเนี่ย พี่จะ
ว่าคุณเลี้ยงไก่เองหรือเปล่าเหรอ พ่ออุ้ยขอ